แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบกันอยู่
เพราะว่าผู้เสียหายยังไม่ได้ไปแจ้งความ
แต่ว่ามีการออกมาร้องเรียนผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
ทางโซเชียลที่จังหวัดระยองครับ
พ่อของเด็กหญิงคนหนึ่ง
อายุสิบห้าปีเป็นนักเรียนหญิง

ปรากฏว่าถูกพ่อใหม่เนี่ยพ่อเลี้ยงเนี่ยข่มขืน

บอกว่าลูกสาวของเราเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยข่มขืน
แต่ว่าตำรวจบอกว่าคือถ้าเป็นจริงอย่างนั้นเนี่ย
มาแจ้งความจะได้ดำเนินคดีกันนะครับ
เรื่องนี้นะครับคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นครูด้วยนะครับ
เป็นครูสอนดนตรีในโรงเรียนแห่ง

ก็มีพ่อแท้ของเด็กนักเรียน

ร้องขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
บอกว่าลูกสาวของเขาที่อยู่กับแม่
แล้วอดีตภรรยามีสามีใหม่
ซึ่งสามีใหม่เป็นครูสอนดนตรีเนี่ยนะ
กลับถูกพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถาม
โรงเรียนต้นสังกัดของพ่อเลี้ยงคนนี้เพราะว่าเป็นครูอยู่ที่นี่
เพื่อจะถามข้อเท็จจริงว่าเออตกลงมันเป็นยังไงจริงไม่จริงไหม

ก็ทราบว่าทางโรงเรียนตอนนี้สั่งเลิกจ้างครูคนนี้แล้วนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นครูอัตราจ้างเป็นครูอัตราจ้างมาสอนดนตรี
เลิกจ้างไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วแต่ว่าที่เลิกจ้างไปเนี่ย
ก็เพราะว่าครูคนนี้เนี่ยเขามีเรื่องของปัญหาครอบครัว
ตอนที่มาสอนที่โรงเรียนก็ดูเป็นคนปกติดีเป็นคนดี
ก็ไม่มีสอบพฤติกรรมเรื่องเพศอะไรพวกนี้แต่ว่าอยู่ที่บ้านเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้
เรื่องที่ว่าพ่อแท้มาบอกว่าข่มขืนลูกสาวเขาวัยสิบห้าปีเนี่ย
อันนี้ทางโรงเรียนเขาไม่รู้ รู้แต่ว่า ภรรยาของครูก็คือแม่ของเด็กเนี่ย
ก็เคยมาสมัครที่โรงเรียนจะมาสอนหนังสือแต่ไม่มีวุฒิก็ทำงานไม่ได้
ทีนี้พอเขามีปัญหาครอบครัวกันก็เลยต้องเลิกจ้างบอกว่าให้ไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวให้เรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยอะไรเมื่อไหร่สภาพจิตใจอะไรดีก็ค่อยกลับมาทำงานตามปกติ
ก็เลิกจ้างไปสัปดาห์หนึ่งแล้วแล้วก็ติดต่ออะไรไม่ได้อีกเลย
โทรไปก็วงเบอร์ก็เหมือนกับติดต่อไม่ได้ไม่รู้เปลี่ยนเบอร์ไปหรือยัง

ทีมข่าวของเราก็เอาไปตรวจสอบต่อนะครับ
ไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองนะครับ
อยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ไปเจอหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองนะครับ
ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองบอกว่า
ก็ทราบเรื่องนี้ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เหมือนกัน
ที่เพจของจังหวัดระยองประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ก็ไม่นิ่งนอนใจนะก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเลย
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อพ่อกับแม่ของเด็กนักเรียนหญิงคนนี้ได้เลยนะครับ
ไปตามที่อยู่อะไรในพื้นที่ก็ไม่เจอใครติดต่อไม่ได้
ตัวครูที่สอนหนังสือก็ไม่เจอเพราะว่าทางโรงเรียนบอกว่าเลิกจ้างไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่าตกลงเป็นเรื่องจริงหรือไม่
ถ้าเป็นเรื่องจริงยังไงก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดี

แต่ถ้าไม่จริง มันก็จะเป็นการไปกล่าวหาเขานะฮะ
ตอนนี้ถามไปทางตำรวจตำรวจบอกว่าก็ยังไม่มีการมาแจ้งความอะไรทั้งสิ้นนะครับ
โดยงานภาครัฐตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเด็กจะไปอยู่ที่ไหน
เบื้องต้นทราบว่าไปอยู่ที่นครราชศรีมาก็แจ้งไปยังหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวนครราชศรีมาแล้ว
บอกว่าให้ติดตามตัวให้หน่อยจะได้สอบถามน้องว่าตกลงแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่
กรณีนี้นะคะทางบ้านพักเด็กเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อหาข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวเพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่เราได้รับมาตอนนี้นะคะยังไม่ได้เห็นเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เขามาแจ้งไว้กับทางเพจนะคะทางเพจของกลุ่มระยองนะคะซึ่งทางเราเนี่ยได้ส่งนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยลงไปสืบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ

แต่เบื้องต้นก็ได้ทราบมาเพิ่มเติมอีกว่า
เด็กเนี่ยเขาได้อยู่ทางต่างจังหวัดนะคะซึ่งอยู่ทางนครราชสีมา
ทางนี้เนี่ยเราได้ประสานกับทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ในการดำเนินการเพื่อติดตามเยี่ยมบ้านเด็กก่อน เพื่อให้ทราบว่าเด็กเนี่ยเขาถูกกระทำความรุนแรงอย่างนี้จริงหรือไม่อย่างไรนะคะ
เพราะตอนนี้ยังเป็นการกล่าวลอยของทั้งทางพ่อทางแม่นะคะแล้วก็เรื่องของเรื่องคือติดต่อแม่ด้วยไม่ได้ด้วยนะคะ
จึงต้องให้ทางบ้านพักเด็กโคราชนะคะลงไปพื้นที่เพื่อเพื่อเยี่ยมบ้านเด็กก่อนนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราได้เยี่ยมแล้วเนี่ยก็ถึงจะทราบข้อเท็จจริงค่ะว่าเด็กได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือไม่นะคะ
แล้วก็ได้พาทางนู้นก็จะพาเรื่องของการตรวจร่างกาย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการกระทำความผิดจริงนะคะ
ก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดได้ต่อไปค่ะ เราก็ถามไปยังตำรวจด้วยนะฮะ
ท่านภูมิกับการสพห้วยโป่งซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่ที่บ้านของน้องอยู่เนี่ย
บอกว่าก็ให้ตำรวจสืบสวนอยู่นะแต่กรณีนี้ก็ยังไม่มีการมาแจ้งความเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็อยากฝากบอกคุณพ่อของน้องหรือว่าตัวน้องว่าถ้าเป็นเรื่องจริง
ยังไงมาแจ้งความได้เลยเดี๋ยวตำรวจ จัดการให้นะครับอืม
ย้อนไปดูเรื่องนี้หน่อยครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวนี้ก็เริ่มต้นจากเมื่อกลางดึกวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
ตามที่คนเขาร้องเรียนผ่านสื่อของเพจจังหวัดระยองนะบอกว่ามี เด็กนักเรียนหญิงอายุสิบห้าปีเนี่ยนะ
ได้ บอกกับแม่ ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศแม่ก็พาลูกสาวไปตรวจที่โรงพยาบาล
ก็พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงนะครับแม่นี่ก็เครียดมากนะครับ
ไม่คิดว่าสามีใหม่ที่มีอาชีพเป็นครูด้วยจะทำกับลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงได้แบบนี้
ข่มขืนมาล่วงละเมิดทางเพศลูกเลี้ยงแล้วก็มีคนเอาเรื่องที่เกิดขึ้น
ไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์เพื่อจะร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
ทำให้พ่อเลี้ยงที่เป็นครู แล้วก็แม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ย
คือเครียดกันทั้งบ้าน แล้วพากันย้ายออกจากห้องเช่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียน
แล้วก็หายไปเลยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วแม่ไปกับเขาทำไมอะ
ก็ในเมื่อพ่อเลี้ยงสามีใหม่มาข่มขืนลูกสาวแท้ลูกสาวตัวเองที่มีกับอดีตสามีเนี่ย

แม่บอกเพิ่งมีลูกไงเพิ่งมีลูกกับสามีใหม่อะ
ถูกต้องคือตามข้อมูลบอกว่าตัวแม่เองก็เพิ่งมีลูกอายุแค่เจ็ดเดือนกับสามีใหม่คนนี้
แล้วก็ไม่มีรายได้อะไรก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็เลยต้องหายไปไหนกับเขาก็แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้
ตามรายงานบอกว่าตัวสามีใหม่ที่เป็นครูเห็นบอกเดี๋ยวจะเอาเงินสองหมื่นมาให้เป็นค่าทำขวัญให้ภรรยาแล้วกันนะ
อะไรอย่างนี้ก็คือมันก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นแน่นะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังรออยู่นะครับข้อเท็จจริงว่าตกลงมันมีจริงหรือไม่มีจริงอะไรยังไง